กรองเพื่อหาผู้ติดเชื้อตรวจได้ไวก็รักษาไวก็หายไวนะคะ
แต่มันมีเรื่องราวที่คุณหมอท่านหนึ่งโพสต์เอาไว้เกี่ยวกับการตรวจโควิด สิบเก้า
ไม้ที่ต้องเข้าไปในจมูกอะค่ะสวอปเข้าไปในจมูกอะ

จริงหักคารูจมูกต้องพบแพทย์อะ

คือ ด้วยความเกร็งอะค่ะคือคุณหมอ
ชาญสิริเสกสารวิริยะโพสต์เอาไว้บอกว่าไม้สวอปที่เอาไว้แห่โพรงจมูก
พยาบาลเป็นคนแห่ค่ะไม่ใช่แห่เองค่ะ
แต่ประเด็นคือคนที่ไปตรวจเขาเกร็งเกร็งมาก
มันก็เลยผิดทิศทางไงเกร็งแล้วบางทีแบบขยับตัวขยับหน้าค่ะ
มันเลยคาอยู่ในจมูกแล้วแล้วคุณผู้ชมคือเอาออกเองไม่ได้นะ
เอาออกเองไม่ได้นะต้องให้ทีมแพทย์แผนกหูคอจมูกอะ
ช่วยเหลือที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะคะครับคือคีบผ่าน
ผ่านแบบการส่องกล้องอะคีบเอาออกมา ปลอดภัยแล้วนะคะ โอ้โห
ก็เลยแนะนำแบบนี้ว่าอย่าเกร็งนะคะ
ไม่รู้จะแนะนำยังไงคุณหมอบอกว่าอย่าเกรงนะคะ
เวลาตรวจโควิดนะคะอย่าพยายามแบบบางทีเกร็งแล้วถอยไง
ถอยขยับหน้าแล้วบางทีแบบจังหวะมันไม้มันอยู่ในจมูก
มันผิดทิศทางแล้วมันก็หักคาแบบนี้ให้ผ่อนคลายนิ่งนะคะ
ลดการเกิดอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้
ตอนที่แห่เข้าไปที่ที่มันน่าสงสัยที่สุดก็คือขั้นตอนการแห่ค่ะ
แนวทางทิศทางของตัวไม้สวอปอะค่ะ
ว่ามันไปชนกับตัวเยื่อบุจมูกอื่นๆ หรือผนังจมูกบริเวณอื่น
ที่ไม่ใช่เป็นไปตามทางที่มันจะไปโดนบริเวณหลังโพรงจมูกโดยปกติ
ค่ะบางคนถ้าคนไข้กังวลกลัวมากเกร็งมากหันหน้าไปมาขณะทำ
ก็อาจจะทำให้ไม้ที่มันค่อนข้างบางค่อนข้างเล็กมาก
ก็อาจจะโค้งงอเราหักได้
ก็ก็จมูกอักเสบนิดหน่อยแต่ว่าเอ่อไม่ไม่ได้มีลักษณะบาดแผลหรืออะไร
ก็แค่มันหักคาไว้อยู่ในตรงหลืบของตัวเยื่อบุจมูกเฉย
ค่ะคือหักขาแล้วติดอยู่ด้านในแล้วเอาออกเองไม่ได้
แต่เขามีท่าที่ถูกวิธีใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
ตรงขวามือเนี่ยฮะข้างล่างเนี่ยต้องเงยหน้าแงนหน้าองศาสักประมาณแบบเนี้ย
คุณหมอเขาจะได้หรือเจ้าหน้าที่จะได้แยงเข้าไป ค่ะ

วัน ใช่ไหมฮะ คัดคัดกรองเชิงรุกนี่นี่นี่ต้องเงยประมาณอย่างนี้นะครับ ดิฉันชินมากไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลย ค่ะแล้วความลึกก็เนี่ยประมาณอย่างนี้ ตรวจบ่อยๆก็จะรู้สึกแบบอืมจักกะจี้ดี ค่ะมันก็จะมีแบบตรวจแบบ พี ซี อาร์ หรือว่าตรวจแบบ เอ ที เค อะไรอย่างเงี้ยก็จะต่างกันเนาะ อ่าแต่เป็นเป็นเรื่องสำคัญนะฮะควบคู่
คัดกรองผู้ป่วยเนี่ยออกจากชุมชนนะครับท่านผู้ชม